หัวร้อนต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมบี้กันข้ามจังหวัดเลยค่ะ
รถเก๋งเขาอ้างว่าถูกรถตู้โดยสารขับปาดหน้า
ไล่กันมาตั้งแต่ปัตตานีมาจนถึงสงขลาและสุดท้ายฝ่ายรถเก๋งค่ะ
ควักปืนออกมายิงใส่ฝ่ายรถตู้โดยสารนะฮะ
มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยไปดูวินาทีที่เกิดเหตุกันค่ะ ครับ
แล้วปรากฏว่ากระสุนเนี่ยทะลุเข้ามาโดนขาขวาของคนขับรถตู้ด้วยนะคะได้รับบาดเจ็บพอยิงเสร็จปุ๊บรถเก๋งคันขาวอะค่ะขับหลบหนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียอำเภอนาหม่อมฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ ตำรวจสภ.นาหม่อมก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ไปถึงไปพบรถตู้โดยสารคันนี้แหละค่ะ
เพื่อนของคนขับก็เป็นคนถ่ายคลิปเล่าบอกว่าคือขับรถกันมา
มาจากยาลามีเพื่อนที่ขับรถตู้คิวเดียวกันเนี่ยนั่งมาด้วยกันสี่คน
ตอนแรกเนี่ยสังเกตเห็นรถเก๋งคันสีขาวเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็ขับตีคู่กันมาแล้วจังหวะหนึ่งฝ่ายรถเก๋งเนี่ยลดลดกระจกลง
พอคนขับรถตู้เห็นแบบนั้นเขาก็ลดกระจกลงบ้าง
ถามกลับไปว่ามีอะไรไหมคนขับรถเก่งไม่ตอบนะคะ
ตอบมาด้วยกระสุนปืนยิงมาใส่ฝั่งรถตู้ทันทีสามนัดด้วยกันค่ะ
มันสลอกระจกดู ว่าทางมีอะไรครับมีอะไรไหมครับ แค่นี้เขาก็บอกว่าไม่มีอะไร อ๋อ อ๋อไอ้ไอ้รถไอ้รถฮอนด้านู้นว่าโบกมือ อ่า แล้วก็อยู่ๆก็ขับรถเคียงมายิงเลย แบบนี้
ไม่ตอบกลับมาด้วยวาจาแต่ตอบกลับมาด้วยกระสุนปืนนะคะ
วิธีการทำงานของตำรวจแบบนี้ไม่ยากเลย

สุดท้ายตำรวจตามไปนะฮะแกะรอย
จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ในช่วงบ่ายวันนั้นเลย

จับกุมได้ภายในซอย สามสิบห้า เพชรเกษม เขตเทศบาลนครหาดใหญ่

หนึ่งในนั้นก็คือนายลุกมันฮายีลาดออายุยี่สิบเก้าปี
รับสารภาพว่าเป็นคนยิงนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกสองคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ถูกรถตู้โดยสารขับรถปาดหน้า
ที่แยกดอนยางจังหวัดปัตตานี

ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาด้วยกัน
แน่นอนนะคะว่ายิงแบบนี้ข้อหาพยายามฆ่าอืม
ฆ่าข้อหาพยายามฆ่าค่ะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป